ผู้หญิงสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดอยู่ที่สาราริมน้ำ
จังหวะที่จอดรถเนี่ยเหลือกตาไปเห็นฝั่งตรงข้ามมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในน้ำ
แล้วตัวค่อยย่อลงย่อลงย่อลงแล้วจมหายไปในพงหญ้า

หลังจากนั้นพอเห็นว่าผู้ชายคนนั้นที่มองจ้องเขาอยู่หายไปปุ๊บ
สายตาผะไปเห็นที่พงหญ้ามีศพผู้ชายคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
นั่นคือศพคนที่เขาเห็นเมื่อสักครู่ที่จ้องตาเขาอยู่
โอ้โหขนลุกสู้เลยคุณผู้ชม
นี่ฮะหมายความว่าวิญญาณเขากำลังจะบอกว่าช่วยผมด้วยผมตายตรงนี้นะครับ
เป็นเรื่องราวที่คนไปแจ้งตำรวจสพเมืองเชียงคำอำเภอเชียงคำที่พยาว
บอกว่ามีคนจมน้ำตายก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยเชียงคำ
แล้วก็รถกู้ชีพของโรงพยาบาลเชียงคำ
จุดเกิดเหตุคือลำน้ำหลงครับหน้าชมรมผู้สูงอายุเชียงบานนะ
ที่อำเภอเชียงคำที่พยาวคนก็ยืนดูเต็มไปหมดเลย
ข้างล่างก็มีศพคนตายอยู่ลอยอืดสภาพคว่ำหน้า
กู้ชีพก็นำเรือท้องแบนไปลากศพขึ้นมาครับ

คนหนึ่งชื่อว่านางสาวทัศนัยหมื่นวันนะฮะ
เป็นชาวบ้านห้วยยางขามอำเภอจุนจังหวัดพยาวเขา
บอกว่าเขาเป็นคนเจอศพคนแรก
ขี่รถจักรยานยนต์มาทำธุระที่บ้านเชียงบาน

ระหว่างที่จอดรถจักรยานยนต์อยู่ข้างทาง
ข้างสาราที่พักริมน้ำหลงเนี่ยนะฮะ

ใส่เสื้อแขนยาวมองมาที่เขาจ้องมาที่เขา
แล้วตัวผู้ชายคนนั้นค่อยย่อลงไปในพงหญ้าแล้วก็หายไป
เขาก็มองตามไปแล้วผู้ชายคนนั้นหายวับไปทันทีในน้ำ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะคนไปตกปลาหรือเปล่า

ดำผุดดำไหว้อยู่หรือเปล่านะฮะ
เสียงมอเตอร์ไซค์ของเขารบกวนผู้ชายหาปลาหรือเปล่า
เขาเลยจ้องมองอยู่ก็เลยรีบดับเครื่อง
แล้วก็มองหาว่าผู้ชายคนนั้นเขาหายไปไหนดำนานจังเลย
แต่ก็หาไม่เจอด้วยความสงสัยเอกใจมาก
เพราะผู้ชายคนนั้นหายไปนาน
แต่สิ่งที่มันปรากฏมันกลับกลายเป็นเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง
คว่ำหน้าอยู่ลอยขึ้นมาในน้ำ ว้าย
ตัวเองกับน้าสาวตกใจมากคุณผู้ชม
นั่นคือศพคนตายก็เรียกชาวบ้านไปดู
โอ้โหถึงกับขนลุกสู้เลย
ยกมือไหว้ท่วมหัวเลยเพราะว่าคิดว่า
วิญญาณของคนตายคงจะมาบอกว่าผมตายอยู่นี่
วิญญาณคงบอกว่าผมจมตรงนี้อะไรแบบนี้
ให้ไปช่วยหน่อยนะฮะเพราะว่าญาติพี่น้องเขาตามหาอยู่
อะไรประมาณนี้นะครับนะฮะต่อมาก็ข่าวกระจายไป
ก็เลยมีญาติของผู้ตายมาเดินทางมาติดต่อขอรับศพ
ทราบชื่อภายหลังคือนายศรีทนหอมนานอายุหกสิบเจ็ดปี
นางสาวสายสุนีเยาวธานีบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวทของโรงพยาบาลเชียงคำ
เขาชอบจะเดินเที่ยวในระแวกหมู่บ้านคนเดียว
เช้ายันเย็นกลับบ้านตอนดึกแบบนี้เป็นประจำ
ครั้งสุดท้ายออกไปในวันที่สิบสามมกราคม
จนมีคนไปเจอศพในน้ำนี่แหละคุณผู้ชม พอรู้ว่ามีคนไปเจอศพก็เลยรีบมาดู ไม่นึกว่า จะเป็นคนรู้จัก
ผู้ตายเนี่ยจริงแล้วเป็นคนอัธยาศัยดีนะฮะ
เป็นคนที่รักคนในหมู่บ้านก็รัก

ใครสาเหตุการตายเขาก็ไม่ติดใจก็คงคิดว่าอาจจะลงไปเอง
ว่าจมน้ำเองอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีการถูกทำร้ายร่างกาย
ก็จะมีการนำศพไปประกอบพิธีต่อไป อันนี้เป็นเรื่องของความเฮียนของวิญญาณ
คนตายมาขอให้คนเป็นช่วยนะครับ